เราพาไปดูเรื่องราวสีสันของวันเด็กที่ผ่านมา
มันมีให้ได้ติดตามเยอะนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่นั่นเขาก็จัดกิจกรรมเหมือนกัน
ซึ่งที่นี่สีสันของงานเด็กก็ไม่ธรรมดา
เอ๊ะอ๋อ
เป็นไงเป็นไงตอนแรกสงสัยก็คุณบอกไปพาไปงานวันเด็ก
อ้าว สนุกกว่าเด็กก็ผู้ปกครองนี่แหละครับ เป็นภาพบรรยากาศของงานวันเด็กที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลชนแดน เอ๊ะไหนเด็กคะ ถูกต้อง
ชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นไงเป็นไง เฮ้ยสุดยอด เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากเลย
มีครบหมดนี่ผู้ปกครองคุณครูมากันเพียบแล้วก็น้องนักเรียนเขาก็มาร่วมทำกิจกรรมนี่สนุกตื่นเต้น
ดีใจกันใหญ่เลยครับแล้วเขาบอกว่ามีเด็กอยู่คนหนึ่ง
เพื่อนเพื่อนเขากำลังสนุกกันสุดเวียง ไงเด็กคนนี้เป็นอย่างนี้ได้ละเนี่ย แต่ว่า
โอ้โหน้ำตาท่วมจอเลยน้องใบตอง
ร้องไปสนุกไปงงเหมือนกัน
มันเป็นเรื่องราวที่ประจำอยู่แล้ว

ส่วนที่เห็นเนี่ยนี่ก็ต้องมีเหมือนกัน
เกมต่างที่เอาไว้ให้เด็กเล่นร่วมกับผู้ปกครอง

นี่คือเกมเป่าแป้งกินกล้วย
ทั้งคุณแม่คุณลูก

ลูกกินกล้วยด้วยลูกลูกไม่เอาแล้ว
กินไม่กิน กินก่อนลูกกินก่อน

สนุกครับเป็นการร่วมกันระหว่างคุณลูกแล้วก็คุณแม่

เด็กเล็กโอ้ยแล้วก็มีทั้งครูผู้บริหารก็มาเข้าร่วมในงานนี้แล้วก็จัดงานนี้นะครับ
นี่มาทั้งผู้ปกครองพี่สิงสาราสัตว์น้องนะ

คนนี้มากเลยนะที่ให้จังหวะน้องเต้นไปด้วยคือเหมือนเป็นคนนำเต้น
เหมือนเป็นคุณครูสอนเต้นนะ
ก็เต้นนำเด็กๆไปเด็กๆจะได้มีความมั่นใจผู้ใหญ่เขาก็สนุกสนานไปด้วยในวันเด็กแบบนี้และแน่นอนนี่เลยแจกของขวัญ
แจกของขวัญก็มีแล้วก็นี่แหละครับ

มันเป็นเพลงที่เด็กเขาชอบ

เออนั่นแหละเป็นเพลงที่โอ้โหมันมันอินแล้วก็เข้าหูเด็กดีจังเลย
คุณผู้ชมนะ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะดูเราก่อนนะ
ยังมีเรื่องราวดีมาฝากคุณผู้ชมกันอยู่